เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความสั้นและไม่มีคุณภาพ

เพราะว่าพายุฤดูร้อนมันพัดเอาหลังคาหมู่บ้านจัดสรรไปสิบสี่หลัง

เขาบอกว่าพายุซัดหมู่บ้านหอบหลังคาพังพินาศ
เพราะว่าโกงราคาเขาไปดูแล้วลูกบ้านไปดูแล้ว
มันสั้นแล้วไม่ได้คุณภาพ

เขาบอกโครงการมาดูแลหน่อยมาเยียวยาหน่อยซิเนี่ย
ผู้สื่อข่าวนะครับได้รับการร้องเรียนจากลูกบ้านหมู่บ้านจัดสรรที่ศรีราชาชนบุรี
บอกว่าเดือดร้อนพายุฤดูร้อนมาปั๊บ
บ้านพังเสียหาย ยี่สิบห้า เมษายน
แรงลมของพายุฤดูร้อนมันทำให้หลังคาบ้านนะครับที่อยู่ในโครงการ
ปลิวไปเท่าไหร่สิบสี่หลังคาเรือนคุณผู้ชม

สอบถามนายวีรยุทธ์อายุสี่สิบเอ็ดปีเล่าบอกว่า
เขาอยู่บ้านนี้มาสี่ปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลย
แต่หลังจากมีฝนตกลมกระโชกแรง
ทำให้หลังคาบ้านของเขานั้นและบ้านข้างเคียงเห็นไหมคุณนักข่าว
มันปลิวหายไปพร้อมกันตอนนี้เดือดร้อนมาก

แล้วหาเช้ากินค่ำด้วยนะไม่มีเงินมาซ่อมบ้านหรอกตอนนี้
ลูกบ้านอีกลายมั่นใจมั่นใจว่ายังไง
มั่นใจว่าโครงสร้างหลังคาของหมู่บ้านมันไม่ได้มาตรฐาน
โดยเฉพาะเหล็กที่เอามายึดน่ะนะครับคือแม่มันไม่มีคุณภาพ
และที่สำคัญมันสั้นมากซะละเกิน
จากการสังเกตพบว่าเป็นการเชื่อมนะครับคือเชื่อมโครงเนี่ยที่ไม่มีคุณภาพ
เหมือนเอาเหล็กมาแตะกันไว้เฉย
พอพายุมาจริงเนี่ยมันก็รับแรงลมไม่ไหวไงมันก็ปลิวสิครับ
เขาก็เลยเรียกร้องให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างของหมู่บ้าน
แล้วก็เรียกร้องเจ้าของโครงการมารับผิดชอบเยียวยาด้วยค่ะ
เบื้องต้นนะครับเทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับ
ได้จัดหาที่พักชั่วคราวนะครับให้กับบ้านที่รับความเสียหาย
หาอาหารให้หาน้ำดื่มให้แล้วเดี๋ยวจะสำรวจความเสียหาย